มีเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะฮะเด็ก
เด็กเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันนะครับ
ปรากฏว่าเด็กมาบอกพ่อ
พ่อเนี่ยไม่ยอมฮะไม่พอใจฮะไม่พอใจคู่อริของลูก
ยกพวกคือเพื่อนของพ่อนี่แหละ ค่ะ
ไปยิงคู่อริของลูกพลุนครับ

เสียชีวิตนะฮะเป็นนักกีฬาเรือพาย
กำลังจะไปแข่งระดับภาคด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่
เมื่อวันที่สองกรกฎาคมเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ
เป็นหลักฐานสำคัญที่เห็นว่าขณะที่นายพี
นามสมมุตินะนักเรียนชั้นมสี่อายุสิบห้าปี

ขณะกำลังจะกลับบ้านหลังเที่ยวงานผลไม้
ก็มีรถกระบะมิซูบิชิสี่ประตูสีขาวขับมาประกบข้าง
ใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่นายพีสี่ถึงห้านัด
จนร่างพลุนแปดรูและเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันรอดตายอย่างหุดหวิดครับ
จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ฝั่งขาขึ้น
ห่างจากสามแยกวังตะกอไปแค่ร้อยเมตร
ตำรวจตรวจสอบไม่พบปลอกกระสุนที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะครับ
พ่อของน้องพีคือพ่อของเด็กที่ตาย
จัดงานศพลูกชายที่วัดสมุหาเขตตาราม
ภายในงานนำเสื้อนักเรียน ปักชื่อที่อก

เป็นนักกีฬาเรือพายแล้วก็ไม้พาย
รวมถึงรูปที่ลูกชายไปแข่งขันเรือพายมาประดับไว้
เอามาประดับไว้ส่วนเสื้อเมื่อกี้ที่ใส่สีฟ้าเลือดทั้งนั้น

ครับนั่นเสื้อตอนที่ถูกยิงนะครับ
โดยบอกว่าลูกชายเป็นนักกีฬาเยาวชนของโรงเรียนนะ
จะไปแข่งระดับภาคแข่งเรือพาย
จังหวัดภูเก็ตในวันที่ห้ากรกฎาคม
คือวันนี้แต่มาเสียชีวิตซะก่อน

ลูกชายก็มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน

แต่คาดว่าคู่กรณีของลูกจะนำความไปบอกพ่อ
นำความไปบอกพ่อของเขาทำให้เรื่องบานปลายขึ้นนะครับ
ทราบจากตำรวจว่าผู้ก่อเหตุมีด้วยกันสี่คน

แต่ทีนี้ผ่านมาสองวันแล้วคดียังไม่ชัดเจนเลย
คือที่คุณพ่อเอาเรื่องนี้มาบอกสื่ออย่างเรา
พ่อบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าสื่อช่วยหน่อยนะครับ
กลัวว่าจะมีอำนาจมืดมาเปลี่ยนแปลงคดี
ก็เลยร้องมายังสื่อร้องมายังไทยรัฐ
แล้วก็จะยังไม่เผาศพลูกนะครับ
หากว่ายังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะ เหมือนกับว่าเด็กๆมันรบกันใช่ป่ะล่วงแล้วก็บังเกิดมันมี เออผู้รักผู้ใหญ่เข้ามายุ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลายครับโพสต์รายหมาครับมึงโอ้ ทำโพสต์รายหมาครับ ก็น้องตัวนิดเดียวอะ นักกีฬาเยาวชนโรงเรียนกันครับจะไปแข่งพรุ่งนี้นี่ ถ้าอย่างจับคนร้ายไม่ได้เพราะว่าอาจจะไม่เผาวันอาทิตย์
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้หลังจากคุณพ่อร้องเรียนมา
บอกว่าลูกชายตายคดีไม่คืบเนี่ย

ก็เพราะว่ามีผู้ก่อเหตุทั้งหมดสี่คน
ก็สี่คนนั้นประกอบด้วยพ่อของคู่อริ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับรถ

ส่วนมือยิงเป็นเพื่อนของพ่อที่รู้จักกันสมัยต้องโทษในเรือนจำ
ได้รับการขอร้องให้มาช่วยยิงนะครับ
ส่วนอีกสองคนก็คือตัวลูกชายคู่อริของน้องที่ตาย
แล้วก็หลานเป็นคนที่นั่งมาด้วย
และเป็นคนชี้เป้านั่งอยู่เบาะหลังรถคุณ

ล่าสุดตำรวจติดตามชายวัยสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
ซึ่งเป็นพ่อของคู่อริของเด็กที่ตายเนี่ยนะครับ

ส่วนมือยิงตำรวจกำลังขอหมายสารเพื่อติดตามจับกลุ่ม
ซึ่งคาดว่ายังกบดานอยู่รอยต่อสุราธานีกับนครศรีธรรมราช
ส่วนเด็กสองคนที่ชี้เป้าเป็นเยาวชนคุณ
ขณะนี้ตำรวจเตรียมขอหมายจับจากศาลเด็กและเยาวชนนะครับ
สำหรับปมเหตุนั้นก็นี่แหละฮะเกิดจากเด็กมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
เด็กไปบอกพ่อพ่อก็มาก่อเหตุแบบนี้คุณ
โอ้ถูกตามยิงเสียชีวิตนะครับ